เริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่ลุงศักดิ์นะครับเป็นหนึ่งในแนวร่วมคนเสื้อแดงเนี่ย
ไปชกไปเตะไปต่อยคุณศรีสุวรรณจัญญา
คือวันนี้เนี่ยทางลุงศักดิ์เองมีนัดจะไปออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัย
แต่พี่หนุ่มกัญชัยมองแล้วว่าทางคุณศรีสุวรรณเขาบอก
เขาจะไม่ขอเจอคู่กรณีถ้าจะมีฝั่งเดียวก็คงไม่เหมาะ ค่ะ
แต่ว่าลุงศักดิ์ก็เลยไปที่สถานีโทรทัศน์ เพื่อที่จะรอการออกรายการ
ยังไม่ได้รับแจ้งอะไรหรือว่ากำลังรอประสานอะไรกันอยู่เนี่ย
ตำรวจกองปราบไปควบคุมตัวเลยนะฮะ
เพราะบอกมีคดีที่เป็นคดีเก่ามีหมายจับอยู่
คดีที่เคยทำร้ายคุณแรมโบอีสานนะครับ
นี่เป็นช่วงที่ทางรายการพยายามอธิบายเหตุผล ให้กับลุงศักดิ์นะฮะ
หรือว่านายวีรวิทย์รุ่งเรืองสุริผลวัยหกสิบสองปี

จะต้องเลื่อนการออกรายการไปก่อน
เพราะว่าคู่กรณีก็คือคุณศรีสุวรรณจัญญา
ที่ถูกลุงศักดิ์บุกไปชกหน้า
ตอนที่จะ ไปแจ้ง ไปร้อง เรียนเรื่อง ของคุณโน้ตอุดมเมื่อวาน นี้เนี่ย ลุงก็ไลฟ์สดของ ลุงบอก ให้ทุกคนมาดูโหน กระแสยัง
ไม่ขอมาร่วมรายการด้วยนะฮะ
คือหลังจากนั้นก็มีการทำความเข้าใจกันเรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางลุงศักดิ์เอง ออกมาเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ตัวเองไปก่อเหตุเอาไว้
มีคนโทรมาหาเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็มีคนที่โทรมาปั่นป่วนก็มี
บางคนเสนอจะจัดเวทีให้ตัวเองเนี่ยชกกับคุณศรีสุวรรณก็มี
ซึ่งตัวเองก็พร้อมจะขึ้นเวทีเหมือนกันนะ อ่านี่ฮะอันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ ตำรวจกองปราบรามเนี่ย มาหาถึงที่ตรงนี้เลยนะฮะ
พร้อมกับแสดงหมายจับ เป็นคดีตั้งแต่ปี หกสี่
ซึ่งหมายจับยังไม่มีการถอนหมายนะครับกรณีที่ลุงศักดิ์ เคยบุกไปทำร้าย
เมื่อไปถึงกองปราบนะครับ คนที่มารอให้กำลังใจลุงศักดิ์นี่ก็มีนะฮะ
แล้วตำรวจก็คุมตัวลุงศักดิ์เข้าไปด้านใน

ลุงศักดิ์ลงรถมาก็
คนที่เขามารออยู่แล้วก็พยายามจะ ชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
พยายามจะยื่นดอกกุหลาบให้กับลุงศักดิ์
แต่เจ้าหน้าที่บอกต้องไปตามขั้นตอนก่อนเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในก่อน

มีคุณป้าคนนึงนะฮะชื่อป้านก บอกเป็นคนอุบลนะครับ
บอกวันนี้เดินทางมาเนี่ยเพื่อให้กำลังใจลุงศักดิ์เลย
คือ ป้านกบอกว่ารู้จักกันมาก่อน
แล้วลุงศักดิ์เป็นคนที่จะไม่ยอมอย่างเด็ดขาดหากเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ศักดิ์อดทนถึงขีดสุดแล้วก็เลยเข้าไปตบสั่งสอนอันนี้ป้านกแกพูดนะ นี่ฮะแต่คุณแลมโบ้บอกโดนเข้าตรงท้ายทอยนี่นี่ ตรงนั้นนะฮะ
และมีการแจ้งความเอาไว้ด้วยนะครับหมายจับยังอยู่นะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณหรือกับคุณแรมโบ้ในตอนนั้น
นกยืนยันว่าลุงศักดิ์ทำไป โดยไม่มีใครจ้าง นะไม่ได้ทำเพราะเงินบริจาคนะฮะ
แต่เป็นการกล้าเอาตัวเข้าเสี่ยงเพื่อต่อสู้กับความถูกต้อง
ต่อสู้กับความไม่ถูกต้องนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับแอดมินของลุงศักดิ์นะฮะ ก็คือนางสาวรัญญานะครับ
นี่วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับมาที่กองปราบนะครับ
โวยวายอยู่ที่หน้าประตูกองปราบ เรียกร้องขอเข้าไปเจอลุงศักดิ์
พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้เนี่ย
ลุงศักดิ์นี่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยนะ แทบไม่ได้พักผ่อน
นี่มาถูกตำรวจเนี่ยจับตัวอีก ทำรุนแรงกับ คนแก่เกินไปหรือเปล่า
เพราะแกอายุหกสิบสองแล้วลุงศักดิ์อะ ทำไมถึงไม่ให้เข้า นี่แอดมินลุงศักดิ์เนี่ยทำไมถึงไม่ให้เข้า อ่า
ด้านหน้ากองปราบนะฮะแต่วันนี้มีทนายความมานะครับทุกผู้ชมครับ

คุ้มวงสกุลนะครับเป็นทนายความของลุงศักดิ์
นี่ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเขาเป็นทนายความในส่วนคดีที่ลุงศักดิ์
ไปทำร้ายคุณแรมโบอีสานนะฮะกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นคดีทำร้ายร่างกายทั่วไปอัตราโทษต่ำ
ก่อนหน้านี้ยืนยันว่าทางลูกความของเขาคือลุงศักดิ์
ไม่เคยได้รับหมายเรียกจากทางเจ้าหน้าที่มาก่อน นี่ยังงงอยู่ว่าอยู่ๆเนี่ย
เป็นหมายจับมาเลยได้ยังไง วันนี้ก็เลยเตรียมเงินสี่หมื่นบาท
เพื่อมายื่นประกันตัวนะครับส่วนคดีเมื่อวานนี้ที่ลุงศักดิ์
ไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณจัญญาทางทนายนัทพลบอกว่า
หลังจากนั้นตำรวจกองปราบก็คุมตัวลุงศักดิ์ ไปส่งที่สอนอดุสิตนะฮะ
ก่อนที่จะได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
พอได้รับการประกันตัวออกมาจากสอนอดุสิตนี่ฮะ ลุงศักดิ์หรือว่านายวีรวิทย์
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่เคยคิดจะหลบหนีอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยได้รับหมายเรียกมาก่อน
ขณะเดียวกันในวันนั้นที่เคยก่อเหตุกับคุณแรมโบอีสาน
ลุงศักดิ์บอกว่าความจริงผมเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
เคลียร์กับแรมโบอีสานแล้วบอกว่าจะจบเรื่องกัน
เพราะก็เคยเป็นคนเสื้อแดงด้วยกันนี่แหละ
ก็เลยฝากบอกไปถึงแรมโบอีสานว่าเดี๋ยวเจอกัน
แล้วแกก็ทำท่าทำทางเนี่ยฮะ หุกซ้ายหุกขวาเห็นไหม
เดินไปด้วยทำท่าชกลมไปด้วยค่ะ นี่ บางทีมีชกมีตีเข่า
โอ้โห ลุงแกจะไม่เลือกวิธีอื่นบ้างเหรอ
ก็ชูนิ้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ไม่ชกละ
ส่วนเรื่องชกซ้ายชกขวาอาจจะก็อาจจะเป็นแค่ แค่เชิงสีสัน
เพราะลุงแกก็โดนหลายคดีแล้วแกคงไม่ทำอีกแล้วล่ะ
ความจริงวันนี้เห็นพี่หนุ่มกัญชัยบอกได้คุยกับลุงศักดิ
ก็แกก็พยายามบอกอยากจะมี พื้นที่ในการทำความเข้าใจ
แล้วก็ชี้แจงว่าก็ไม่อยากให้ใครทำตาม รู้สึกผิดอยู่เหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับทีนี้วันนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลนะฮะ
บอกว่าหลังจากที่ลุงศักดิ์แกไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณเมื่อวาน
มีคนเนี่ยบริจาคเงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้คดีเนี่ยนะฮะ
ยอดตอนนี้หกล้านกว่า มันจริงหรือเปล่า
นักข่าวก็ไปถาม คือพอถามถึงเรื่องนี้ลุงศักดิ์นี่โอ้โห
เลือดขึ้นหน้าเลยนะฮะโมโหเลยบอกนี่ไปเอาข่าวกันมาจากไหนเนี่ย
ใครไปเอาข้อมูลนี้มาเผยแพร่ คือที่ได้รับบริจาคมา
คนเขาส่งเงินมาให้เนี่ยไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นเลย
ทำไมต้องอยากดูยอดเงินบริจาคด้วยที่ไม่บอกตัวเลขเพราะผมกดดูไม่เป็น

คุณศรีสุวรรณจัญญานะครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
ตัวเองเนี่ยคือคุณศรีสุวรรณเนี่ย
กันเลยครับ เป็นการ ชมเชิย ให้ ความ เพลิดเพลิน กั มีอาชีพเป็นนักร้อง จริงๆมีหน้าที่ ร้องเรียนเรื่องไม่เหมาะสม

ไม่ได้เป็นนักมวยเพราะฉะนั้นจึงไม่สนใจเรื่องการใช้ความรุนแรง
ใครก็ตามที่เสนอแนะจะจัดเวทีมวยให้ไปขึ้นชกอะไรกับ
นายวิรวิทย์หรือว่าลุงศักดิ์ขอให้ล้มเลิกไปเลย
เอาฟังคุณศรีสุวรรณนะฮะ ผมไม่สนใจหรอกครับผมว่า
เอาประเด็นเรื่องนี้มา แสวงหาผลประโยชน์กันเลยครับ เป็นการส่งเสริมให้
คนเขาทะเลาะกันแล้วเกิดความรุนแรง ขึ้นในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมไม่ใช่เป็นนักมวยนะครับ ผมเป็นนักร้องนะครับ
ผมเป็นนักฟ้องคดีให้ชาวบ้าน ไม่ใช่เป็นนักมวยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องรู้บทบาทและสถานะของตัวเองพระพุทธเจ้าที่ว่ากระทำกรรม
เช่นใดก็ต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ แน่นอนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะเป็นผู้
ส่วนอาการบาดเจ็บนี่วันนี้คุณศรีสุวรรณบอก
ก็ระบมระบมนะฮะเลยวันนี้เลยต้องไปหาหมอหน่อย
ลุงศักดิ์เองเสร็จจากสอนอดุสิตวันนี้ก็ไปมอบตัวที่สอนอพหลโยธินด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยแจ้งความคือพื้นที่สอนอพหลโยธิน
ค่ะ ซึ่งอาการบาดเจ็บของคุณศรีสุวรรณเป็นอย่างไร
ก็ต้องนำใบรับรองแพทย์ไปประกอบสำนวนคดี

ส่วนอีกหนึ่งนักร้องเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้แน่นอนชื่อนี้

ไปร้องพบชนให้ตรวจสอบคุณโน๊ตอุดมแต้พาณิชย์
กรณีเดี่ยวสิบสามเหมือนกัน

จบเรื่องคุณศรีสุวรรณไปเมื่อวานนี้

แต่ไปด้วยความระแวดระวังตัว
คุณสนทิยาบอกเองว่าระวังตัวเหมือนกัน

ว่ามีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ก็คงไม่โดนอะไร
แต่เมื่อวานคุณศรีสุวรรณก็ยืนให้สัมภาษณ์อย่างนี้นี่แหละ ช่วง ค่ะ

แต่คุณสนทิยาบอกว่าก็ระวังตัวอยู่พอสมควรค่ะ
อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ตรวจสอบคุณโน๊ตอุดมกรณีพาดพิงการทำงานของรัฐบาล

กับที่คุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกตเอาไว้

คือยืนยันว่าไม่ได้มาแจ้งความ

มาร้องให้ตรวจสอบว่าผิดกฎหมายไหม

จะได้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ก็เลยไปร้องให้ตรวจสอบดูซิว่าผิดกฎหมายไหม

กับคุณศรีสุวรรณที่ถูกลุงศักดิ์ทำร้ายร่างกายคุณสนธิยาบอกว่าขอให้กำลังใจคือไม่ได้รู้
จักเป็นการส่วนตัวกับคุณศรีสุวรรณไม่ได้สนิทอะไรกันนะแต่อยากให้กำลังใจนะคะ คือนักข่าวก็ถามว่าแล้วตัวเองกลัวไหมล่ะมาร้องเหมือนกัน

ถ้ามีใครจะมาชกเดี๋ยวจะชกก่อน

แต่ตอนนี้ไม่เอานะแก่แล้ว

ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะ

อ๋อผมเรียนจบวิทยาลัยพละศึกษาครับ
ก็ก็วิทยาลัยพระศึกษานี่เขาจะสอนหมด

เทควันโดอะไรก็ตามมวยไทยมวยสากล

ผมก็ต่อยมาแล้วสามสี่ครั้งแล้วผมก็น็อกทุกรายนะตอนนั้น
ถ้าถามว่าตอนนี้จะให้ต่อยกันผมก็คงไม่เอาหรอกครับ
เพราะผมแก่เกินไปที่จะไปต่อยกับใครแล้ว
ฝากไปด้วยผู้ที่เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับ
ก็ขอความกรุณาอย่ามาต่อยผมเลย
เพราะว่าเดี๋ยวฟันหักนี่ผมก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปใส่ฟัน
แต่มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นประเด็นในวันนี้
คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สสบัญชีราย
ชื่อและหัวหน้าพักเสรีรวมไทยค่ะ
พูดถึงกรณีคุณศรีสุวรรณบอกว่า
ยื่นเรื่องร้องเรียนมันไม่ผิดหรอก
แต่ถ้ายื่นร้องเรียนที่มันเป็นเท็จเนี่ย

บางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่บางคนอยากสั่งสอน
ก็พูดในลักษณะที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่การไม่ใช่ความรุนแรงใช้คำนี้
ไม่ใช่ความรุนแรงแต่เป็นการสั่งสอน

คุณเสรีพิสุทธิ์มองแบบนี้ นี่นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี

ต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
เห็นต่างได้แต่ต้องไม่เพิ่มความขัดแย้ง
รอยร้าวในสังคมด้วยการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนะคะ
ครับอ่าก็เลยมีประเด็นต่อเนื่องมาถึงวันนี้เลย